นี่ถ้าสุนทรผู้ได้ยินนะ เป่าปีอย่างนี้นะ
หันหันงี้เลยนะ หันงี้เลยนะ ทำไมอะ
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรเนี่ย
นอกจากจะมีความรู้เรื่องทางการเมืองวิเคราะห์การเมืองแล้วเรื่องของภาษาศาสตร์
ข่าวนี้ผมต้องใช้สมาธิเยอะหน่อย

บัตรเดี๋ยวดังงังเงงวังเวงนัก
ที่เคยรักพร่ำคำเรียกหา
บอกทั้งสองจะคลองรักนักคารา
ตราบชั่วฟ้าดินสลายมิคลายคลอน
เพียงข้ามวันผันแปรกระแสจาก
เสียงข้างมากยากผ่านด่านสิงขอน
อำนาจเก่าแกร่งจัดดัชกร
จึงรุ่มร้อนเรียกหาซึ่งยาใจ
เคยเป่าร้องกล้องฟ้าว่าไล่หนู
กลายสมสู่งูเห่าเข้าคอกใหญ่
หากมีลุงไม่มีเราแล้วทำไม
แปลเปลี่ยนได้ไร้สิ้นลิ้นสัจจา
แสนสงสารสุดสาครยังอ่อนนัก
ชีเปลือยผลักตกอยู่ในคูหา

รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปยังบรรพฤษ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
คำโป้ปด มดเท็จสี่เรื่องจริง อืม
อย่าเห็นชื่อก็เชื่อ ว่าคือใช่
อ้างประชาธิปไตยนั้นใหญ่ยิ่ง

ที่แท้สิ่งซ่อนอยู่ต้องรู้ทัน
แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ
ต้องรอบครอบคิดอ่านนะหลานขวัญ
รู้สิ่งใดไม่สู้

จำจดมั่นไม่กี่ปีมีเอาคืน
จงเดินไปในทางประชาเถิด
จะประเสริฐสุดใครนะครับ

ปณิธานมั่นกล้าท้าหยัดยืน
ปลุกไทยตื่นชื่นสมอารมณ์ปอง

คือตอนที่พี่เบิร์ตขึ้นมาตอนแรกอะ

คิดว่าใช่อาขยานที่เราเคยท่องกัน
ฟังไปไปมาเอ๊ะมันไม่ใช่

อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร

กรอนสุนทรผู้พระอภัยมณีภาคพิษดาร

พูดถึงการเมืองสองฝั่งสองฝ่ายนะครับ

แต่สุดท้ายก็จะต้องแยกจากกัน
มีการเปรียบเทียบถึงสุดสาครนะครับ

เปรียบเทียบกับผู้เยาว์ในการเมือง

ว่าสิ่งใดเนี่ยต้องรอบครอบนะครับ

บัดเดี๋ยวดังงังเงงวังเวงนัก
ที่เคยรักพร่ำคำเรียกหาง

พอเถอะเหนื่อย นะครับ เออ ฟังแล้วก็แบบเออ

มันเริ่มก็งังเงงแล้วนะ